ตอนนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของประชาชน
ที่ตั้งใจในการต่อแถวเข้าไปกราบถวายบังคม

ซึ่งอย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นรายการนะ

ไปเข้าต่อคิวพร้อมกับประชาชน
ตั้งแต่เมื่อคืนนี้คือประมาณห้าทุ่ม

ของบริเวณหน้าโรงแรมรัตนโกศิลป์
ไปยืนต่อคิวอยู่ท้ายแถวที่วัดสะเกด

ว่าคุณภาคภูมิต่อคิว

กมลวันการีพัฒน์และคุณภาคภูมิ
พันธ์สถิตย์รายงานสดมาจากบริเวณหน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์
ครับเชิญครับ ด้านหลังดิฉันนี้ค่ะคือพระแม่ธรณีบีบมวยผมเป็นอีกหนึ่งจุดคัดกรองบริเวณโรงแรมรัตนโกสินทร์ค่ะซึ่งตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ

ซึ่งแต่ละคนนะคะเฉลี่ยแล้วจะใช้เวลาประมาณ
ถึงแปด ชั่วโมง กว่าจะเข้ามาที่จุดคัดกรองนี้ได้ค่ะ และหนึ่งในนั้นนะคะก็คือคุณภาคภูมิ ผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวี เดี๋ยวเราจะไปคุยกับเขากันค่ะ
กว่าที่เราจะเข้ามาที่จุดคัดกรองบริเวณนี้ได้ค่ะ

อยู่ที่การต่อแถวตรงปลายแถวเลย
ตรง หลังซอยวัดสะเกดนะฮะแล้วก็
ตอนนี้ เจ็ดโมงสี่สิบนาที
ก็แปดชั่วโมงกว่า
นะครับ มาถึงตรงจุดนี้ละจุดคัดกรองนะครับ

เป็นจุดที่รอนานหน่อยก็นั่งบ้างนะฮะแต่ว่าก็วันนี้
เพิ่งหยุดเมื่อสักหกโมงเช้าเนี่ยครับพื้นก็เลยจะเฉอะแฉะหน่อย
แต่ว่าพอมาถึงจุดตรงนี้ได้ก็ทำให้รู้สึกว่า
ครับ แล้วอยากทราบว่าแล้วบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนนี้ค่ะตั้งแต่ที่รอแถว
เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงประชาชนรอบข้าง
เป็นยังไงบ้างคะ ทุกคนไม่ท้อนะครับเป็น
เป็นเวลาที่ถ้าฟังแล้วอาจจะดูนานแต่ว่าความจริงแล้ว
เราแทบไม่รู้สึกว่ามันยาวนานหรือว่าเหน็ดเหนื่อยจนเกินไป
ทุกคนก็มีน้ำใจต่อกันแล้วก็เข้าใจกัน
ไม่มีการเบียดเสียดโวยวายหรือว่าลัดคิวแย่งคิวอะไรกัน
ทุกคนเหมือนกับรู้ว่ามาเพื่อพ่อมาทำเพื่อพ่อ
ก็เลยเลยช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีครับ
ก็เลยทำให้ระยะเวลาที่ยาวนานมันก็ไม่ได้เป็นความเครียดหรือว่าเป็นความเหน็ดเหนื่อยอะไร
โดยวันนี้เราจะตั้งใจเข้าไปกราบในหลวงรัชกาลที่เก้าเพราะหน้าเบื้อง พระบรมศพให้ได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ว่าจะยาวนานแค่ไหนก็จะเข้าไปให้ได้ครับ

คุณผู้ชมค่ะแล้วก็หลังจากที่เราได้เข้ามาที่จุดคัดกรองแล้วนะคะทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปคุยกับท่านกันนะคะว่าในวันนี้ค่ะเป็นวันสุดท้าย
ที่ประชาชนนะคะจะได้มีโอกาสเข้ามาถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ

ทางทีมข่าวค่ะทราบมาว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วก็มีประชาชนเนี่ยหลั่งไหลมาต่อแถวกัน
แล้วก็มีประชาชนหลังไหลมาต่อแถวกันยาวมากที่สุดเลยใช่ไหมคะ

คิดว่าประชาชนคงจะเข้ามาเยอะเยอะกว่าทุกๆวัน
เพราะว่าแล้ววันนี้เนี่ยเป็นวันพระด้วยใช่ไหมครับ

หรือว่าคนที่ตกค้างในกรุงเทพที่ยังไม่ได้มาเนี่ย

แต่ว่าอยากจะประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบนะครับว่า

เพราะว่าประชาชนเนี่ยจากที่สอบถามเนี่ย
คนสุดท้ายเนี่ยน่าจะ มารอตั้งแต่ห้าทุ่ม

ก็เฉลี่ยแล้วผมว่าน่าจะ ใช้เวลา
ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะจน
จนเข้าไปกราบพระบรมศพเรียบร้อยเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนทางบ้าน

สำหรับจุดจุดคัดกรองที่สี่นะฮะ
ท้ายแถวน่าจะอยู่เลยสะพานผ่านฟ้าไปแล้วอะฮะ

ก็คือให้แต่งกายให้เรียบร้อยมาจากบ้านเลย
แล้วก็การเตรียมสภาพร่างกาย
ก็ให้ทานข้าวทานปลา

แล้วก็วันนี้สภาพอากาศผมไม่แน่ใจ

แล้วมาเนี่ยอาจจะมีฝนตกหรือว่าแดดร้อน

สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือสภาพร่างกาย

ถ้ามีโรคจำตัวหรืออะไรเนี่ยก็ต้องเตรียมยาเตรียมอะไรมา

อยากจะฝากไว้เลยก็คือว่าเรื่องสัมภาระ

สัมภาระไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเป็นเป้อะไรพวกนี้นะฮะ

ก็รองเท้าเนี่ยรองเท้าเรื่องรองเท้าสำคัญ

เป็นสิบสิบชั่วโมงถ้าท่านใส่ส้นสูงมา

แต่ท่านซีเรียสต้องใส่ส้นสูง
ก็ ในระหว่างที่ท่านยืนก็อาจจะ

เอารองเท้าที่สะดวกสบายใส่แล้วสบาย
ครับผม ครับโอเคค่ะขอบคุณท่านสารวัตร นะคะ

ประชาชนค่ะที่ยังอยากจะเดินทางมาที่ท้องสนามหลวงนะคะ

แต่ควรที่จะต้องเตรียมตัวให้พร้อมค่ะ

กมลวันการีพัฒน์รายงานจากท้องสนามหลวงค่ะ